ก็โหดไม่แพ้กันคุณผู้ชมครับลูกเขยของบ้านนี้ครับ
เขาไปง้อขอคืนดีเมียเพิ่งเลิกกันได้หนึ่งเดือน

ขู่ไว้ว่าถ้าไม่คืนดีจะฆ่ายกครัว
มันเป็นตักกะอะไรกันนะ นั่นน่ะสิฮะ
สุดท้ายเมาครับนะฮะไปดักซุ่มยิงพ่อตา
เดินไปปัสสาวะอยู่หน้าบ้านเอาปืนยิงพ่อตาเสียชีวิตคาบ้านเลยครับ

แต่ภาพที่เห็นนี่แหละแม่ยายกับพ่อตาครับ
ยายนั่งร้องไห้ร้องห่มเลย
ภรรยาของผู้เสียชีวิตคือนางมฤดีศรีไพร

สามีที่ถูกลูกเขยยิงจนเสียชีวิต
ก็คือในเพียรศรีไพรอายุหกสิบแปดปี
ที่หน้าบ้านที่หมู่บ้านหนองงูเหลือมจังหวัดประจวบคิริขัน
โดยลูกกับญาติพี่น้องก็ยืนดูเหตุการณ์นี้
บางคนก็ก้มกราบศพพ่อด้วยความเสียอกเสียใจนะครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์พบว่า
ผู้ตายมีบาดแผลถูกปืนเก้ามมยิงเข้าที่แขนขาและปากรวมเจ็ดแผลด้วยกัน
มีปลอกกระสุนตกอยู่แปดปลอกด้วยกันนะฮะ
นางฤดีเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครหรอกครับ

นายคมสรรอายุสามสิบเจ็ดปีเลิกกับลูกสาวมาหนึ่งเดือนแล้ว
เนื่องจากลูกเขยพฤติกรรมไม่ดีหลายอย่าง
ลูกสาวกับคนในบ้านก็เอือมระอาทนไม่ไหว
ก่อนเกิดเหตุนายคมสรรพยายามมาขอคืนดี
แต่ลูกสาวปฏิเสธไปก็ถูกลูกเขยอาฆาตว่า
ถ้าไม่คืนดีเดี๋ยวจะฆ่ายกครัวเลยนะฮะ

ใช้ปืนยิงชาวบ้านแล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ไปที่ตลาดนัด
จากนั้นขี่รถมามายิงแม่ยายที่บ้าน
แต่เคราะห์ดีตอนนั้นหมอบลงไปกับพื้น

จนเมื่อคืนกลับมาซุ่มก่อเหตุซ้ำ
ทุกคนนอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
ปวดปัสสาวะก็ยืนปัสสาวะอยู่หน้าบ้านนะ
ที่เลยนะตอนนี้ทุกคนอยู่อย่างหวาดภาวะ
กลัวว่าอดีตลูกเขยจะกลับมาก่อเหตุซ้ำเพราะว่าเขาขู่ไว้ว่าเขาจะฆ่ายกครัว
อยากให้จับกลุ่มให้ได้นะครับและล่าสุดนะฮะตำรวจสภเมืองประจวบคิริขันนะ
ไปจอดอยู่ริมถนนทุ่งเคล็ดหนองขามตำรวจก็เลยไปสกัดจับรถคันนี้พร้อม
นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มก็คือนายคมสรรเป็นคนขับไปครับอยู่ในอาการเมาเลยฮะตอนไปจับผู้
จะไม่รู้เรื่องมีปืนที่ก่อเหตุอยู่ที่ตัวเขาด้วยนะระหว่างไปจับกลุ่ม
ตำรวจก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านไปมุงดูเยอะมากตำรวจกลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรมก็เลยรีบนำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนที่โรงพักซะก่อน

ส่วน ทางด้านของภรรยาเนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าตัวเองกับญาติพี่น้องเนี่ยตกใจมาก
แต่ก็โล่งใจนะที่ไม่ต้องหวาดระแวงต่อไปเพราะตำรวจสามารถจับกลุ่มอดีตลูกเขยคนนี้ได้
สุดท้ายจับได้ก็ลงโทษไปแล้วก็เอาให้ถึงที่สุดต่อไปนะครับ